น่ากลัวมากนะฮะ ใช่น่ากลัวมากเข้าไปเนี่ยไปกระทำอนาจารพยาบาลจะลากออกมาจะข่มขืนพยาบาลด้วยนะ
นี่พยาบาลเนี่ยโพสต์เล่าเรื่องราวนี้แล้วก็โพสต์ยาวมากเลยนะคุณสุด
็อกเซอร์ตัวเดียวรองท้องรองเท้าไม่ใส่
เดินวนไปเวียนมาอยู่ในวอร์ดพยาบาล
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นประมาณตีสี่
ของวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
อย่างที่บอกคือแต่งตัวมามันก็ไม่ใช่แล้ว
แล้วจะมาเยี่ยมญาติเหรอตีสี่ก็ไม่ใช่
คือพยาบาลสาวเขาโพสต์เล่าบอกว่าขอใช้พื้นที่ตรงนี้

คือเราเป็นพยาบาลโรงพยาบาลชุมชนเล็กแห่งหนึ่ง

เหตุการณ์คือในเวรมีเรามีพยาบาลอีกคน
และผู้ช่วยเหลือคนไข้รวมแค่สามคนเท่านั้น
ช่วงเวลาตีสี่ชายชะกันสูง๑๗๕๑แปดสิบเซนติเมตรคนนี้
ตาคนนี้ถอดเสื้อใช้ผ้าปิดหน้า
บ็อกเซอร์ลายตารางเล็กสีน้ำตาลไม่ใส่รองเท้านะครับ
แล้วก็ใช้ผ้าที่ผูกปิดหน้ารองมือรองมือเอาไว้ด้วย
กลัวเหมือนว่าจะไปหยิบจับอะไร

ผลักประตูตึกผู้ป่วยในเข้ามาและเดินมาเรื่อย
จนมาถึงห้องทำงานพยาบาลซึ่งมีเราและพี่พยาบาลอยู่ข้างใน
ใช่แล้วตอนนั้นคือพยาบาลก็กำลังงีบหลับไงคะ
คนร้ายเนี่ยก็ค่อยเอามือเปิดผ้าห่มที่เขาห่มอยู่
ทีนี้พยาบาลรู้สึกตัวก็เอามืออีกข้างหนึ่ง

มืออีกข้างหนึ่งล้วงหน้าอกพยาบาลอย่างแรง
พยาบาลเขาบอกเลยว่ามันเกิดขึ้นเร็วมาก
ตอนนั้นเขาร้องกรี๊ดดิ้นมันไม่ยอมปล่อยนะ
เจ้าคนร้ายเนี่ยลากกระชากพยาบาลออกมาจากห้องทำงาน

ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคือคนร้ายตัวใหญ่มากคุณสืบสกุล
มันเลือกตำแหน่งด้วยมาอยู่ใต้กล้องวงจรปิด
พยายามจะดึงกางเกงเราออกดึงเสื้อด้านหลัง

และสุดท้ายโชคดีที่มีญาติคนไข้ซึ่งเป็นผู้หญิงออก
มาช่วยดึงมันออกจากเรา

ที่คนร้ายจะรีบวิ่งหนีไปทางประตูออกไปตามทางเดิน
คนไข้ก็วิ่งตามออกไปเราก็วิ่งตามออกไป
รี๊ดขอความช่วยเหลือจังหวะนั้นคิดอะไรไม่ออกจริง
กรี๊ดอย่างเดียวมันรีบวิ่งออกไปตรงบันไดเล็กด้านหลัง
แล้วก็หายไปตรงที่มืดระหว่างบ้านพักเจ้าหน้าที่
สั่นมากกลัวก็กลัวทั้งเจ็บใจโมโหสุด
เลยอยากจะเตือนภัยใครมีเบาะแสหลังไมค์ inbox เข้ามาเลย
ก็เล่าเหตุการณ์นี้ในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็บอกด้วยรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
คือผิวขาวเหลืองสูงประมาณ๑แปดสิบได้
ไม่มีรอยสักไม่มีไฝไม่มีแผลเป็นอะไรเลย
ผิวเนียนหุ่นเนี่ยเหมือนเป็นนักกีฬา
มีกล้ามเนื้อเหมือนคนออกกำลังกาย
น่าจะเป็นคนในพื้นที่ถึงรู้ทางหนีทีไล่

แล้วก็แฮชแท็กไว้อันตรายอำเภอภูผาม่าน
ทีนี้เราก็เลยรู้พิกัดแล้วล่ะเราก็ต้องตาม
คดีนี้ต่อนะฮะ ถูกต้องแล้วก็ล่าสุดนะคะพลตำรวจตรีพุทธิพงศ์
มุสิกูลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
บอกว่าตอนนี้เร่งให้ติดตามตัวคนร้ายแล้วนะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการลงพื้นที่สืบสวนสอบสวน

แต่ทีนี้ค่ะจากที่ได้รู้ข้อมูล
คือตัวพยาบาลเองก็แจ้งความกับตำรวจสพภูผาม่านเอาไว้แล้ว
เหตุการณ์นี้มันไม่ใช่ครั้งแรกด้วยคุณสืบสกุล
ครั้งแรกมันเคยเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบห้า มิถุนายน
เกิดที่โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นห้องฉุกเฉิน
แล้วรอบที่สองเนี่ยไม่แน่ใจว่าคนเดียวกันหรือเปล่า

มาเกิดอีกทีหนึ่งห้ากรกฎาคมที่ตึกผู้ป่วย
ทีนี้ก็เลยต้องดูต่อค่ะว่าคนที่มาก่อเหตุ

เพราะพฤติการนี่เป็นภัยต่อสังคมมากนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่โรงพยาบาลแห่งนี้
ไปถามญาติของผู้ป่วยที่เขาเห็นเหตุการณ์ ใช่
เล่าให้ฟังเลยนะบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงผู้หญิง
กรีดร้องแบบดังลั่นตึกผู้ป่วยในเลย

หรือว่าคนไข้ที่มีอาการคลั่งจะหนีโรงพยาบาลหรือเปล่า

เห็นเจ้าผู้ชายคนนี้ค่ะมันวิ่งหนีออกไปทางบ้านพักบุคลากร
แล้วคนก็กลัวอยากให้ตำรวจจับได้เร็วนะคะ
กำลังนอนจ้ะเสียงร้องนึกว่าคนไข้วิ่งหนี
ก็วิ่งตามเขามา ก็เห็นข้างหลังเขาชัด
แต่ว่าข้างหน้าไม่เห็นปิดปิดหน้าปิดตาเลยจ้ะ คนขาว
แล้วตอนที่พยาบาลเขาร้องเขาไม่ได้พูดจาอะไรออกมาเหรอ
เลยค่ะร้องอย่างเดียว ร้องอย่างเดียว
ถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไรก็ไม่พูดร้องอย่างเดียว
ถ้าว่าจับคนร้ายเราก็จะได้ช่วยหน่อย

และรู้สึกไม่ปลอดภัยกับคนที่มาพักรักษาตัว
รวมถึงพยาบาลที่เข้าเวรทำงานในตอนกลางคืนด้วย
เพราะหลังเกิดเหตุมีการพูดคุยสอบถามเจ้าหน้าที่
ก็ทราบว่าในโรงพยาบาลมีรอปภเพียงหนึ่งคน
ประจำที่หน้าห้องฉุกเฉินส่วนอาคารอื่น
อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบจับกลุ่มคนร้าย

แล้วก็ทีมข่าวของเราก็สำรวจตามที่ญาติคนไข้ได้บอกเหมือนกัน
ใช่ค่ะปรากฏว่ารอบตึกผู้ป่วย
คือมันจะเป็นจุดซักล้างคุณผู้ชม
มีโรงซ่อมบำรุงยานพาหนะ
มีบ้านพักของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล
แล้วตอนที่ผู้สื่อข่าวไปเนี่ยนะก็ไม่ได้เจอรอปภค่ะ
แล้วอย่างที่บอกพยาบาลก็เข้าเวรกันอยู่

แล้วตึกนี้มันเป็นตึกผู้ป่วยชายผู้ป่วยหญิง
คืออยู่ในตึกเดียวกันเลยมีทางเข้าออกสองทาง
ใช่ครับผู้สิทธิ์ของเราก็พยายามที่จะติดต่อไปยังผู้โพสต์นะครับ
แต่ว่าติดต่อได้แล้วนะ
แต่ผู้โพสต์ยังไม่ให้รายละเอียดกับผู้สื่อข่าว
แต่อย่างใดนะครับผู้สื่อข่าวก็ต้องลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลภูผาม่านนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องดูนะครับว่าทางโรงพยาบาลทางผู้บริหารโรงพยาบาล
จะดำเนินการอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
น่ากลัวนะ น่ากลัวมากแล้วมันดูสถานที่
อย่างโรงพยาบาลมันน่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยนะคะแต่มันดูอันตรายเหลือเกิน